นี่คือวุ้นกะทิ

คือปกติเราเคยเห็นพวกไอเดียแบบนี้ในการทำลูกชุบถูกไหม

ลูกชุบก็จะปั้นเป็นรูปอาหารต่าง
แต่ว่าคราวนี้ค่ะเขาได้ไอเดียในการทำวุ้นกะทิ
ให้เป็นรูปของอาหารคาวผลไม้อาหารหวานขนมต่างเยอะแยะมากมาย
เอาล่ะผมว่าอย่างนี้เราควรจะต้องคุยกับเจ้าของตัวเป็นสดวันนี้

ใช่แล้วค่ะเราไม่ได้เอามาแต่ของกินเขานะ
เราเอาเจ้าของไอเดียคนคิดไอเดียนี้มาด้วยนะคะ
ขอเชิญต้อนรับเจ้าของเลยค่ะ

สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
พี่โบกับพี่เนธใช่ไหม คะเป็นเจ้าของไอเดียการทำวุ้นกะทิให้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยเหรอคะใช่ครับ

ถามพี่โบก่อนได้ไอเดียมาจากไหนทำไมถึงต้องทำวุ้นปกติ
วุ้นที่แปลกที่สุดที่เคยกินคือวุ้นเป็ด ค่ะ อืม
อันนี้วุ่นหมีวุ่นหมู คาโบนาร่าอะไรก็ไม่รู้เยอะมากเลยอะค่ะ

คือเป็นคนชอบทำอาหารนะคะ ค่ะ ก็เลยคิดว่าเออเราทำบุญขึ้นมาเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องแบบเป็นกุหลาบหรือเป็นหัวใจที่สวยงาม ค่ะ ค่ะใช่
เราน่าจะมาทำเป็นอาหารที่เราชื่นชอบแล้วเราก็คุ้นเคย
ครับ ก็คืออยากทำเป็นเมนูคล้ายๆอาหารเพราะว่าตัวเองชอบทำอาหารเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยลองดูดัดแปลงดู
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่ง่ายๆนะ ที่จะดัดแปลงออกมาเป็นแบบนี้เอาอย่างลองยกตัวอย่างสัก อันหนึ่งเอาเป็น อันนี้ก็ได้สปาเกต ตี้คาโบนาร่าตัวเนี้ย ค่ะอืม ค่ะ สปาเกตตี้ ค่ะ
คุณเดชคุณคุณโบคุณโบใช้เวลาทำนานไหม
ก็ประมาณจับลงกล่องประมาณสามนาที
ค่ะ ค่ะ ใช่ เฮ้ย สามนาที เองเหรอ สามนาที เ ท่านั้นเหรอ คะ
แล้วอยากรู้ว่าเมนูแรกที่คิดทำขึ้นมาค่ะ
คือเมนู อันนี้เลยค่ะ เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยว ไก่อันที่หยิบเมื่อสักครู่เนี่ยเหรอคะเป็นเมนูแรกที่

ก็เลยได้ไอเดียเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แบบนี้
คุณผู้ชมอยากให้ดูใกล้ว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ย
หนังไก่อะค่ะมีตุ่มด้วยนะคะ

รายละเอียด ทุกระเบียดนิ้วเลยเนี่ยค่ะ
โอ้โหมีผักชีต้นหอมโรยหน้ามาด้วย

ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริง
ทั้งหมดนี้ข้างในก็เป็นเนื้อวุ้นเหรอคะ ใช่

เป็นวุ้นกะทิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน้องใบตองได้กินไหม ใช่
คือกลิ่นกะทิกลิ่นความหอม

กลิ่นเป็นกลิ่นหอมของขนมหวานนะคะคุณผู้ชม

ธีการที่ทำให้กลิ่นมันหอมอย่างนี้มัน

จริงเราใช้เป็นกะทิอบควันเทียนครับ

แล้วก็เราจะมีสูตรของเราในเรื่องของการผสมกะทิ

แล้วอย่างนี้เก็บรักษาได้นานแค่ไหนคะ
แช่ตู้เย็นได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ สี่ถึงห้า
ส่วนขั้นตอนวิธีการทำมันยุ่งยากขนาดไหน
เพราะว่ากว่าจะออกมาเป็นแต่ละรูปแต่ละรูปมันดูซับซ้อนมาก
นี่ค่ะไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ
คือขั้นตอนการทำเนี่ยจริงแล้วเราก็เราก็ทำวุ้นก่อน
แล้วเราก็ทำเป็นในเรื่องของเครื่องปรุง
เรื่องของเส้นเรื่องของสีสัน

เสร็จแล้วเราก็เราก็เอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน

อย่างก๋วยเตี๋ยวไก่เราก็ใช้เส้น
เราก็ทำเส้นก่อน ทำไก่แล้วก็ทำไข่ ค่ะ

ว่าเราต้องแยกชิ้นส่วนในการทำเหมือนกันนะคะ

เตี๋ยวนี่คือเราแค่ลวกเส้นนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ตัด เส้นลวก
งอก แล้ว ก็ใส่ เป็น ใช่ อัน นี้เราต้องตัดต้องผสมสี ต้องจัดเรียงจัดวาง

มันยากนะคะส่วนอันนี้ที่เห็นนี่คืออะไรคะ

เวลาเราทำเราก็จะต้องใช้บล็อกแม่พิมพ์แบบนี้
ในการทำใช่ไหมคะสำหรับวุ้น
คือเราใส่ตัวน้ำตัววุ้นลงไปแล้วรอให้มันแห้ง
นี้ให้ลองแกะดูได้นะคะ
ได้ค่ะขอ อนุญาต นะคะ เดี๋ยวลองให้

ค่ะ แล้วก็คว่ำลงค่ะ
แกะอย่างนี้คุณผู้ชมแล้วก็คว่ำลง

เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าหมูจะออกมาเป็นหมูไหม
หรือจะออกมาเป็นคุณชนะนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย

นี่นี่พอออก่ มาแล้วกลายเป็นแบบนี้นี

ดูสิคะโอ้โหน่ารักกว่าคุณอีก

ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วย

เราก็ทำวุ้นเป็นส้ม

ก้อนทองแล้วก็มีหมูทองครับ
ก้อนทองก็คือเป็นเซตสำหรับเทศกาลตรุษจีนนี้

แล้วมีการจัดทำเป็นช่วงเทศกาลต่าง

ในอนาคตเรา เริ่มมาได้นานแค่ไหนแล้วคะพี่เนตร

ประมาณเดือนกว่า ครับ จริงเหรอคะ แล้วตอนนี้ขายทางไหนบ้างช่องทาง
ตอนนี้เราขายทางเพจน้ำใจนะครับ

ทั้งนี้ทั้งนั้นไหนก็มาแล้วเอามาวางเยอะขนาดนี้
ขออนุญาตได้ไหมคะ ลองชิมเลยครับ
ขอสักคำได้ไหม ขออนุญาตคุณชนะ
อยากให้ลองชิมอันไหนดีคะพี่เนธ
ลองข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้ อ่าตัว ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียน
วุ้นทุเรียนเนี่ยเรา จะใส่กลิ่นทุเรียนลงไปด้วย นะครั บอัน ค่ะ อื
เดี๋ยวเดี๋ยว กินคล้ายๆกินทุเรียนจริง เขาบอกว่าเมนูข้าวเหนียวทุเรียน
ที่เป็นวุ้นกะทิอันนี้จะคล้ายกับข้าวเหนียวทุเรียนจริง
เพราะว่ามันมีกลิ่นทุเรียนอยู่ในนี้สำหรับคนที่ชอบ
วุ้นกะทิหมดเลยนะ เนี่ยตัวพลาสติกครับ ตัวกะทิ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
กินได้ไม่ได้กินไม่ได้คุณ

กินไม่ได้แต่อยากให้เห็นว่าใส่ใจรายละเอียดน้ำลายคุณนี่

กล้องไหนกล้องนี้นะอ่าเดี๋ยวกินให้ดู
กินตรงทุเรียนสิ

เท็กเจอร์คือภาพมันดูแบบทุเรียนมากเลยนะนี่เห็นไหม
มันมีลายเส้นด้วยนะคุณผู้ชม
โอ้โหกลิ่นทุเรียนกลิ่นทุเรียนเลย

อารมณ์เหมือน อืม รับรับรับรับ อร่อย เป็นยังไงคะ
หอมมันอยู่ในปากอร่อยมาก

แล้วดิฉันอยากทานเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ได้ไหมคะ
อืม คุณลองก๋วยเตี๋ยวไก่ดู
ดิฉันจะทานก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะคุณผู้ชม

กินไก่เลยแล้วกัน ในระหว่างที่ทานอยู่เนี่ยนะ

ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ครับ

ของแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะกว่าจะมาเป็นวุ้นกะทิแบบนี้มันไม่ใช่ง่ายนะใช่ไหมพี่โบพี่เนต นี่ค่ะ ไก่นะคะเป็นไก่

ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยใช่ไหมแล้วขั้นตอนในการทำอย่างแรก
เริ่มต้นก็คือผสมยังไงให้มันเข้ากันอะไรอย่างนี้ก่อนหรือเปล่าฮะ
ค่ะส่วนผสมทุกอย่างนะคะเราก็ จะเตรียมไว้ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ ตาม ภาพเลย ค่ะ นี่นี่ตามนี้เลยเดี๋ยว ให้เ ดี๋ยว ให้คุณโบเล่าให้ให้ฟังหน่อย
อันนี้คือทำอะไรครับเนี่ย อันนี้คือการเคี่ยววุ้นนะคะ ตั้งไฟ เราต้องเริ่ม
ค่ะตั้งไฟแบบปานกลาง อืม รอจนให้วุ้นเดือดนะคะ ครับ
มันก็จะขึ้นเป็นฟองอากาศขึ้นมา ค่ะ แบบนี้คือ ใช้ได้ ค่ะ ก็ อ๋ อ อืมขั้นตอนนี้นานไหมคะ
เคี่ยวก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ ครึ่ง ชั่วโมง เคี่ยวไปเลยครึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาผสมสีนะคะ
หยอดตามแม่พิมพ์ที่เรา จัดไว้ อันนี้คือเรากำลังจะทำเป็นรูปหมูค่ะ ครับ เนี่ยค่ะอ๋อ
แล้วสีต่างนี่คือเราก็ผสม เป็นสีผสมอาหารค่ะ
ให้มันใกล้เคียงความจริงมากที่สุดแปลว่าก็ต้องมีการลองผิดลองถูกเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องใช้ จินตนาการกันนิด นึงฮะ เออค่ะทำไปเรื่อยๆ อะค่ะ ต้องมีทฤษฎีศิลปะอยู่ ในในความรู้ ครับ
เขาจะเป็นคนชอบศิลปะตั้งแต่เด็กฮะเขาก็เลยมีหัวทางด้านนี้
นี่ค่ะผสมสีไปเรื่อยแบบ อันนี้จะเป็นสีของตัวหมูนะคะ
ก็จะออกสีเหลืองๆอย่างที่เอามาโชว์ แล้วก็นำไปหยอดใส่แม่พิมพ์ ใช่
คล้ายกับที่เราแกะออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะ เราต้องรอให้พื้นหลังเนี่ยแห้งสนิทก่อนนะคะ แล้วก็จะเทวุ้นเข้าไป
คือก็ต้องทำหลายขั้นตอนมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหมูมีสองสีก็สีแรกต้องแห้งก่อน
ใช่ค่ะ ไม่งั้นสีก็จะไหลมาผสมรวมกันหมดเลย ใช่
แล้วก็แกะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ค่ะคุณผู้ชม หมูทอง นี่
เห็นความน่ารับประทานแบบนี้แล้วคุณผู้ชมเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไปแล้วด้วยนะ
คุณผู้ชมก็ติดต่อสอบถามกันได้ว่าอยากจะติดต่อซื้ออะไรยังไง

ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อเหลือเกินว่าไม่ได้มีแค่นี้อีกแน่
ต่อไปเดี๋ยวจะมีต่อยงต่อยอดมีเมนูอะไรใหม่คิดในหัวหรือยัง
ว่าเตรียมจะออกมาแบบเป็นรูปแบบใหม่
ตอนนี้ก็มีเมนูแกงเขียวหวาน

โอ้คือเน้นเป็นอาหารไทยใช่ไหมคะที่มีเอกลักษณ์
ครับเรา ก็พอจะนึกนึกอะไรได้นึก เมนูได้เรา ด้วยค่ะ

ซ่าไก่ทอด นึกอะไรได้ก็คือ

เขาจะมีการต่อยอดเป็นอาหารประเภทไหนออกมาบ้าง
แต่ทั้งหมดนะคุณผู้ชมอยากให้ดูกันอีกครั้งชัดว่า
ทั้งหมดนี้คือวุ้นกะทิ

อย่างที่ดิฉันกินไก่ข้างในไม่มีกระดูก

เราให้ย้ำหมายเลขโทรศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่โบ
ครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง แปด สาม แปด แปด แปด ครับ ค่ะค่ะ

น้ำใจคุณผู้ชมสามารถเข้าไปสั่ง

ออเดอร์ล่วงหน้าจริงๆเนี่ยสามถึงสี่วัน

สุดท้ายฝากร้านหน่อยค่ะ อ่า
ก็ฝากร้านวุ้นกะทิ

ก็เป็นวุ้นกะทิจริงๆแล้วก็ของเราจะไม่หวานมาก
แล้วก็จะหอมกะทิอบควันเทียน นะครับ ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะเป็นทางเลือกใหม่ของคนนี้
ชอบทานเมนูขนมหวานหน้าตาน่ารักแบบนี้
อย่างคุณชนะยืนยันว่าอันนี้อร่อยมาก
แล้วมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่ามีกลิ่นทุเรียนผสมอยู่ในวุ้นกะทิด้วย

วันนี้ขอบคุณพี่โบพี่เนธนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากนิดนึงนะครับ
พวกงานสัมมนางานอะไรงานจัดเลี้ยงเนี่ย
งานขึ้นบ้านใหม่เนี่ย เรียกเรารับ ใช้ได้นะครับ ค่ะ ได้ ใช่ไหมคะ
ติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์อย่างที่ให้ไปนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ